แต่จะบอกว่าพอมันมีเลขเด็ดเลขดังขึ้นมาเนี่ยนะคะ
แต่ละแผงคือพอเป็นที่ต้องการมากอะ

คือปกติต้องขายแปดสิบบาทตามกฎหมายใช่ไหมคะ

หนึ่งไม่พอเลขดังพุ่งเกินหนึ่งร้อยบาทไปแล้วนะ
แต่ถามว่าประชาชนซื้อไหม?

ถ้ามันมีเลขนั้น น่ะเขาซื้อกันหมดอะเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศแผงขายสลากินแบ่ง
ค่ะคนมาแห่ซื้อเลขดังกันคึกคักมากเลยนะคะราคาสูงเกินใบละร้อยก็
ซื้อซื้อกันเกลี้ยงทุกแผงเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ปรับราคาสลาก
ขึ้นเพราะว่าเขาต้องการลดความเสี่ยงแหละไม่ให้ขาดทุนมากเกินไปเพราะว่า
พอฝนมันตกคนไม่ค่อยออกจากบ้านนะคุณสลากมันจะเหลือ แล้วพอสลากเหลือปุ๊บ
มันก็เท่ากับเขาขาดทุนไงเพราะเขาต้องเสียเงินในการจองสลากเอาสลาก
ขายถูกไหม นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
เรื่องสลากเกินราคาเนี่ยนะบางครั้งมันก็เป็นการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายอะ
เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือการกำชับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายว่า

และซื้อก็ไม่ควรไปอุดหนุนร้านค้าที่เขาขายเกิน

ถ้ามันมีคนต้องการยังไงก็ขายได้ไง

แล้วก็ยืนยันด้วยว่ามีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสลากเกินราคาอย่างต่อเนื่อง

และตอนนี้กำลังเร่งผลิตศึกษา

แก้ปัญหาสลากแพงในระยะยาวค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าทำไมวันนี้เราสามคนสนุกกันจังเลย

มีความหวังไงมีความหวังอยู่นะครับ